คุณผู้ชมแต่อีกหนึ่งข่าวก็ต้องแสดงความยินดีเลยนะ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยลุ้นกันมานานเหลือเกินนะคะ
แต่งงานกันไปก็หลายปีแล้วนะ
ในที่สุดสมใจสักทีนึงนะคะ
สำหรับพี่กันกันตะถาวรกับภรรยาคุณพลอยอายดานะ
ตอนนี้เขาเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้วจ้า

โชว์รูปอันตราซาวลูกน้อยในคันของสาวพลอยนะจ๊ะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นสุดปลื้มเลยบอกว่า
ในที่สุดเบบีกันพลอยก็มาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่รู้เพศเดี๋ยวไว้มาลุ้นกัน
แล้วก็ยังบอกด้วยว่ารู้สึกตื่นเต้นที่สุดในสามโลกเลย
หลังจากที่ปิดเป็นความลับกันมานานถึงสามเดือน
เขาถือเคล็ดเหรอใ ช่สามเดือนแล้ว
ซึ่งกันเองเนี่ยก็มีการปล่อยคลิปตอนที่ทราบว่าภรรยาท้อง
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่ดีใจกันสุด
เพราะเขารอกันมาสองปี
แฮปปี้ขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ชัวร์ปะเนี่ย ชัวร์สามรอบแล้วเนี่ย บีมันไม่ตลกนะบี

อกเลย อ่า เร็ว อ่ากัน

รื่องจะบอก

บอกดิ
อยทองแล้ว
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ นี่ เย้
ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะจริง

เป็นวันครบรอบสิบปี